เท่าแก่ปืนโหดรัวยิงลูกน้องร่างพลุนดับสลด
ทำไมทำไมเจ้าของร้านคาแคร์ถึงต้องยิงเด็กที่มาทำงานที่ร้าน
มเนี่ยนะครับชักปืนยิงกระหน่ำแล้วก็ขับรถหนีไปเลย
คาแคร์ที่ผมบอก ฮะ ต้องแค้นอะไรมากเลยนะ
นี่คือที่นครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้นะครับตำรวจสภจุลาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปตรวจสอบที่นี่ชื่อว่าลูกหมูคาแคร์หมู่ห้าบ้านสามตำบล
ตะบนสามตำบลอำเภอจุลาพรครับ
ที่เกิดเหตุเป็นร้านคาแคร์เนี่ยตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชีย

ในร้านพบศพนายจักรพรรดิกลิ่นสุวรรณ
หรือว่าจักรอายุยี่สิบปีเป็นคนนครศรีธรรมราชนี่แหละนะครับ
นอนตะแคงเสียชีวิตอยู่จมกองเลือดอยู่
มีแผลถูกยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร
เข้าที่แก้มซ้ายทะลุท้ายทอยอะ หนึ่งนัดนะไม่ยังไม่พอนะ โอ้โห
ที่ข้อศอกขวาหนึ่งนัดยังไม่พอนะ
ชายโครงขวาทะลุหลังหนึ่งนัดยังไม่พอนะ
ที่เข่าขวาทะลุอีกหนึ่งนัดยังไม่เจาะยังไม่พอนะ

มือซ้ายหนึ่งนัดห้านัดด้วยกัน
นี่ครับนอกจากนี้นะครับที่พื้นนะยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสี่
ตกอยู่สี่ปลอกหัวกระสุนสองหัว

หม้อข้าวจานชามขวดน้ำปลาถุงแกง
ใบจากยาเส้นโอ้โหเกลือนไปหมดนี่คุณผู้ชมเนี่ย
อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับถัดไปไม่ไกลไปเจอ
จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำทะเบียนหนึ่งกไก่พศหกสี่เจ็ดสี่นครศรีธรรมราช
ก็เป็นของผู้ตายจอดอยู่นะครับคันนี้ฮะ
ตำรวจไล่นะครับตรวจสอบกล้องวงจรปิด

กล้องวงจรปิดมีไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะ

โอ้คุณแม่ร้องไห้ครับ
แล้วก็คุณแม่ยังนิมนต์พระมาด้วยมาเชิญดวงวิญญาณของลูกนะครับ
จากนั้นกู้ภัยก็นำศพส่งชนะสูตรนะครับ
สภาพบาดแผลที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

ทราบว่านายจักรพรรดิผู้ตายเนี่ยนะฮะ
เป็นนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงศ์ชั้นปวชปีสามนะฮะ
ปวชปีสามแผนกช่างไฟฟ้ามารับจ้างล้างรถหารายได้เสริม
ทำอยู่ที่นี่ได้สักสองเดือนคุณผู้ชมนะครับ
จะขี่รถจักรยานยนต์จากบ้านมาทำงานเนี่ยขี่มาสิบกิโลนะสิบกิโลเมตร
ช่วงค่ำของวันที่สิบสี่กรกฎาคมชาวบ้านได้ยินเสียงแล้ว
เสียงปืนมันดังมาจากคาแคร์นี่ว่ะนะแล้วร้านจากนั้นก็ปิดไฟ
ปิดไฟเสร็จปั๊บคนก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะเพราะว่าอยู่ไกลด้วยนะฮะ
ก็ได้ยินเสียงและเสียงก็หายไปจนกระทั่งเช้ามีคนมาพบศพ
นายจักรพรรดิเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตซะแล้ว
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะมีปัญหาทะเลาะกับ
คือคาดกันว่าดูจากสภาพที่เกิดเหตุแล้ว
น่าจะนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน
แล้วก็มีเพื่อนคนตายอีกคนนึงนั่งกินอยู่ด้วย
ส่วนสาเหตุน่าจะโกรธแค้นกันเรื่องส่วนตัว
จนทำให้นายวีรพฤษเนี่ยไม่พอใจเลือดขึ้นหน้าเลย
ชักปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรออกมาเรามีภาพจำลองให้ดูด้วย ค่ะ
จ่อยิงในระยะเผาขนนะครับ
เสียชีวิตคาที่เลยเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
แล้วก็ขับรถกระบะสีขาวหนีไป
ขณะนี้นะครับสารท่านอนุมัติหมายจับนายวีรพฤษขุนทองแล้วนะ
ในสามข้อหาด้วยกันหนึ่งฆ่าคนตายโดยเจตนาสอง
พกพาปืนในที่สาธารณะ
มีหรือใช้ปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ

นัดโอ้โหเข้าทั่วร่างเลย